วัตถุดิบสำคัญในการทำขนมนางเล็ดก็คือข้าวเหนียวที่ผ่านการนึ่งแล้วนำมาปั้นก้อน
แล้วกดให้แบนก่อนนำไปตากแดดให้แห้ง แล้ววัตถุดิบสำหรับการปรุงรสชาติให้กับขนมนางเล็ดก็คือ
น้ำตาลอ้อยแบบที่ตั้งเคี่ยวแล้วนำมาโรยบนหน้าขนม
โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำขนมหนังเล็ดที่ขาดไม่ได้คือ
กระทะที่ใช้สำหรับการตั้งไฟทอดข้าวเหนียวที่ผ่านการตากแดดให้แห้งแล้ว
และใช้ในการตั้งไฟเคี่ยวน้ำตาลอ้อยสำหรับการโรยบนหน้าขนมนางเล็ดอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน